ดิฉันมีความคืบหน้านะคะกรณีที่ไปพบคนเสียชีวิตปริศนา
เป็นผู้ชายนะคะที่ลานจอดรถตรงตลาดนัดต้นตาล
ที่ปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ ครับ แล้วระหว่างที่เอ่อ
ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกมีคนเห็นรถกระบะขับ
ถอยเข้าถอยออกอยู่ตรงลานจอดรถนะคะ ล่าสุดเนี่ย ครับ
ตำรวจตามยึดรถกระบะต้องสงสัยคันนี้ได้แล้วนะคะ
คุณผู้ชมย้อนไปนิดนึงเมื่อวานนี้ที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
ที่เกิดเหตุก็คือตรงนี้เป็นลานจอดรถตลาดนัดต้นตาล
อยู่ที่นนทบุรีเขาไปพบผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปีนะ
ลักษณะการแต่งกายคล้ายเป็นคนเร่ร่อนนะคะในตัวไม่มีเอกสารอะไร
แล้วใกล้ใกล้กันพบขวดเหล้านะคะขวดน้ำอัดลม ลักษณะ เอ่อ
สภาพร่างกายนี้ก็คือรอบดวงตามีรอยฟกช้ำคล้ายกับว่าถูกทำร้าย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเขาก็ตรวจ เอ ที เค นะคะพบว่าเป็นติดเชื้อโควิดนะคะ
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังพบว่ามีซี่โครงหักสองซี่ด้วยนะคะนอกจากเอ่อ
มีรอยฟกช้ำรอบดวงตาแล้วนะคะคนในตลาดบอกไม่เคยเห็น
ไม่รู้จักนะคะว่าเป็นใครนะคะแต่แม่ค้าคนนึงน่ะเขาบอกว่า
เห็นรถกระบะสีขาวประตูสีดำเหมือนรถแต่งไม่ติดป้ายทะเบียน
ขับเข้ามาที่ลานจอดรถนะคะแล้วก็ลักษณะเหมือนกับถอยหลังเข้าไปด้านใน
จนสุดเห็นว่าคนขับเป็นผู้ชายลงจากรถแล้วเดินไปท้ายกระบะ
จากนั้นก็ขับรถเดินหน้าถอยหลังอยู่หลายรอบหลังจากนั้นก็ขับออกมาจอด
ด้านนอกริมถนนแล้วอีกสักพักหนึ่งก็ขับออกไปอย่างรวดเร็วค่ะ
ถอยไปถอยมาตั้งนานอะ
ครับ นานเลยถอยไปถอยมาอยู่ตั้งนานพวกพี่ก็ว่าเบิ้ลอะไรแล้วก็ฟืดออกไปอยู่ตรงนั้น แล้ว อ่า
จอดอยู่แป๊บนึงอะ ก็ออกไปเลย ใช่แล้วพี่ไม่ได้เห็นอีกไม่ได้มองอีกว่าเขาเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ตำรวจสืบสวนสพปากเกร็ดล่าสุดไปตรวจยึดรถต้องสงสัยแล้วนะคะ
นี่ค่ะเจ้าของรถยังให้การปฏิเสธค่ะเดี๋ยวก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่อไปนะคะ
เพื่อหาหลักฐานนะคะผู้สื่อข่าววันนี้ลงไปในที่เกิดเหตุ
พบว่ามีผู้ชายเร่ร่อนคนหนึ่งแต่งกายคล้ายกับผู้ตายก็นอนอยู่แถวนั้นนะคะ
ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะเขาบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนบ่ายเนี่ยคนที่เสียชีวิตยังนั่งคุยกับเขาอยู่เลยนะคะ
จนกระทั่งแบบแยกย้ายกันไปหลังจากนั้นถึงมาทราบข่าวว่าเสียชีวิตแล้ว
สงสัยว่าน่าจะถูกทำร้ายจากที่อื่นแล้วใส่รถมาทิ้งอันนี้เขาตั้งข้อสงสัยเอาไว้
ตอนนี้ก็ยังไม่มีญาติคนไหนมาติดต่อหรือแสดงตัวนะคะ
ศพผู้เสียชีวิตยังชนะสูตรอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงเพราะว่าติดโควิดด้วยนะคะ
คดีนี้ตำรวจต้องคลี่คลายให้ได้นะ